สนับสนุนโดยสแน็คแจ็คสองรสใหม่รสกุ้งคั่วพริกเกลือและรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นลองเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นคดีที่จริงๆแล้วก็เป็นข่าวที่คุยยากเหมือนกันนะคะนั่นก็คือข่าวการข่มขืนนะคะเพราะว่า
เหตุการณ์เนี่ยเวลาเราพูดถึงผู้เสียหายก็จะค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้วแต่ว่าเหตุนี้เนี่ยก็ควรจะได้รับการพูดถึงในแง่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเหยื่อและครอบครัวเนื่องจาก ถ้าเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เป็นข่าวนะคะนอกเหนือจากน้องซึ่งเป็นหลานของบ้านนี้เนี่ยถูกกระทำแล้วจากคน สี่ถึงห้า คนเนี่ยนะคะยังถูกข่มขู่ด้วยจนถึงตอนนี้แล้วก็จากเหตุที่ถูกข่มขู่
จากผู้ที่ถูกกล่าวหาเลยทำให้ทางคุณยายซึ่งเป็นคนเลี้ยงน้องมาเนี่ยตัดสินใจไปที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะทำให้ทางมูลนิธิปวีณาเนี่ยรับเรื่องไว้แล้วก็ต่อเรื่องไปนะคะทั้ง โรงพักพื้นที่นะคะแล้วก็ทั้งกระทรวงยุติธรรมในกรณีของโรงพักพื้นที่ก็คือในกรณีของความคืบหน้านะคะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงได้ตัวคนร้ายไหม

ข่าวนี้แล้วเนี่ย มัน เอ่อมันจะ มันจะเป็นลักษณะเดียวโครงเรื่องเดียวกันกับกรณีการถูกกระทำของเด็ก หลายๆคดีนะคะแล้วก็ในคดีนี้เนี่ยน้องก็ สภาพ การรับรู้ร่างกายต่างๆเนี่ย เข้าลักษณะไม่เต็มร้อยนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยคือคือไม่ได้มีปัญหาอย่างชัดเจนโรงเรียนปกติที่น้องเรียนก็คือเป็นโรงเรียนทั่วๆไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าฟังจากครอบ
อาจจะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการเรื่องของสมาธินิดหน่อยนะคะซึ่งไม่แน่ใจว่าสาเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขาถูกกระทำอยู่หลายครั้งจากคนที่ลงมือหลายคนเดี๋ยวเราจะพยายามคุยเฉพาะในส่วนที่มันเป็น มันมีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคดีนะคะเพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกับครอบครัวนี้นะคะส่วนอื่นที่จะเปราะบางมากๆไม่จำเป็นเราก็จะไม่เข้าไปนะคะวันนี้สองท่านจะคุยกันกับเราในรายการนะคะท่านแรกเป็นคุณยายนะคะเลี้ยงน้อง
ตั้งแต่เด็ก แล้วก็อีกหนึ่งท่านเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่ว่าก็ไปมาหาสู่กับครอบครัวนี้สนิทสนมก็คล้ายๆจะเป็นญาติกันนั่นแหละค่ะ ก็จะช่วยเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่นั้นบ้าง สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

อย่างที่บอกคุณยายกับเพื่อนบ้านเราใช้ชื่อสมมติไว้ว่าคุณออยนะคะแล้วเราก็ปรับเสียงให้นิดหน่อยเพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไว้คือมันเป็นมันเหมือนกับว่าคดีนี้มันเป็นสองช่วงคดีถูกไหมคะคือช่วงแรกเนี่ยมีการเอาความกันกรณีที่หลานถูกกระทำ ทีนี้มันเกิดช่วงที่สองตรงที่ว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยนะคะถูกขังไปแล้วมีการขอประกันตัวแล้วบางส่วนได้รับการประกันตัวออกมาและ
ก็หนึ่งในคนที่รับการประกันตัวออกมามาข่มขู่เรื่องมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะคุณยายก็เรื่องที่โดนข่มขู่นี่แหละที่มาหาคุณปวีนาใช่ไหมคุณยายเอาอย่างนี้นะคะจนถึงตอนนี้เราเราทำความเข้าใจเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ของครอบครัวก่อนคุณยายอยากเล่าแค่ไหนแค่นั้นนะคะสบายใจเล่าให้เราฟังแค่ไหนเพื่อเข้าใจเรื่องแค่นั้นอันไหนไม่อยากบอกขอไม่ตอบได้นะคะไม่ว่ากันถ้าเอา
ตามข่าวเนี่ยน้องเพิ่งประมาณเก้าขวบ นะคะ น้องเก้าขวบเป็นหลานคนเล็กของคุณยาย นะคะเดี๋ยวลำดับให้ฟังอย่างนี้ก่อน คุณยายในบ้านเนี่ย คุณแม่คุณพ่อของหลานเนี่ยไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยง ค่ะ เก้าขวบ ค่ะจ้ะ ไม่
ทิ้งไปตั้งแต่เล็กค่ะตั้งแต่ขวบกว่า อ่า เฉพาะกับลูกคนนี้เอ่อลูกคนนี้
คุณยายมีลูกกี่คนนะจ๊ะเอาอย่างนี้ก่อน คุณยายมีลูกสามคน มีสาม
แม่ของเด็กมีลูกกี่คนคะ แม่ของเด็กมี สาม
แม่ของเด็กมีลูกสามคนเหรอ แต่ทิ้งไว้เราสองแต่เขามีไปมีแฟนใหม่
เขาก็มีลูกใหม่คนนึง อ่าเพราะฉะนั้นน้องสองคนนี้เนี่ย
คุณยายกับคุณตาเลี้ยงมาตั้งแต่กี่ขวบคะ คนโตเลี้ยงมาตั้งแต่ออก
คนที่โดนกระทำนี่ก็ขวบกว่าเขาก็ไปเขาก็ทิ้งไป
ซึ่งคุณแม่เขารู้เรื่องนี้แล้วหรือยังว่าเกิดเหตุกับลูกอะค่ะ พอรู้โทรไปแล้ว
ยังไม่มาบอกขึ้นศาลแล้วจะมา อืมเขาอยู่ไกลเหรอจ๊ะ เออ
อยู่ยุธยาเหมือนกันนะ อ่าอยู่จังหวัดเดียวกันนะคะทีนี้เหตุการณ์เนี่ย
ถ้าไล่เรียงกลับไปเนี่ยนะคะเรื่องที่มันแดงขึ้นมา
มันเป็นเหตุการณ์หลังสุดเหตุการณ์หลังสุดเนี่ยในข่าวเนี่ย
พูดถึงคือยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานี่เอง ใช่ไหมคะ
อันนี้คือเหตุการณ์หลังสุดไหมจ๊ะยาย เอ่อ ใช่ค่ะ
คุณยายเอาอย่างนี้นะคะคือจอมขวัญจะถามเพื่อให้เห็นเรื่องราวนะ
คุณยายไม่อยากตอบคนไหนบอกเลยบอกว่าขอไม่พูดถึงนะคะพูดได้เลยนะอ่า
คือ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเหตุครั้งหลังที่ทำให้ครอบครัวรู้ว่าหลานถูกรังแกใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยสาวเรื่องกันไปก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนรังแก่น้องมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ้าวให้คุณยายเล่าก่อนเดือนเมษายนเรื่องเนี่ยรู้ถึงหูคุณตาคุณยายได้ยังไงคะ
วันนั้นหลานหายก็เดินตามหา พอตามเจอก็บอกเขาก็บอกว่า อยู่ที่บ้านในใบ
อืมแล้วนี่เขาก็บอกว่าถามว่าทำอะไรใครทำอะไรมั่งอืม
เขาก็บอกหมดเลยคนนั้นทำตรงนั้นคนนี้ทำตรงนี้เขาจำได้หมด จ้ะ
ตอนที่หลานหายตัวไปช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาอยู่บ้านใช่ไหมคะ
จ้ะตอนเย็นนะคะ ตามตามปกติ ตามข่าวเนี่ยบอกน้องเรียนโรงเรียนปกติเลย
ค่ะไปโรงเรียนตอนช่วงปิดเทอมอะค่ะ อ่าคือหมายถึงว่าน้องเรียนโรงเรียนปกติ
แต่ว่า เท่าที่คุยกับทางครอบครัวเบื้องต้นคือน้อง จะเรียกว่าอะไร
น้องมีพัฒนาการที่ไม่เท่ากับเด็กวัยเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นบางครั้งค่ะ เออมันเข้ามันเข้ารักษณะแบบไหนคะ
จะได้เข้าใจว่าน้องน้องมีบุคลิกลักษณะเป็นยังไงค่ะคุณออยเชิญค่ะ
ระดับห้าค่ะสติปัญญาทางสติปัญญา อืม ซึ่งมันมีผลทำให้เขายังไงคะ
เขาเรียนไม่ได้บางทีเขาก็อยู่ๆเขาวีนก็วีนขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวนะเวลาเขานั่งคุยกับเราเนี่ยเขาพูดรู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ
รู้เรื่องหมดทุกอย่าง ใช่ ก็เหมือนก็เหมือนเด็กวัยเขาเลย
ใช่ไหมคะอายุเท่านี้เขาก็เขาก็เท่ากับเด็กอายุเท่ากัน
แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องใช้คำว่าบุคลิกอย่างนี้ถูกไหม
อารมณ์อารมณ์ร้อนเหรอคะหรือยังไง อืม เป็นบางครั้ง
แล้วส่วนใหญ่ที่ที่เราเห็นอาการน้องที่เป็นคือเป็นยังไงคะ
ส่วนมากจะไปเป็นที่โรงเรียนเนาะ เป็นที่โรงเรียนอาละวาดมั่งถอดเสื้อผ้าเหวี่ยงมั่งทิ้งอืม
แต่ถ้าอยู่กับเราปกติก็ไม่เป็นอะไร ตอนที่เป็นที่โรงเรียนนี่คือ
อยู่ดีน้องเป็นเลยหรือว่าต้องต้องมีคนเหมือนกับแบบมากวนใจเขาทะเลาะกับเขาก่อนคะ
ไม่อยู่ก็เป็นเดี๋ยวครูเขาก็โทรมาตาม
ก็บอกจะไปได้ยังไงอยู่ทำงานอยู่ก็ไม่ได้ไปค่ะ
ก็บอกให้คนนั้นไปรับคนนี้ไปรับ เวลาที่เป็นนี่คือ เป็นอะ
จ้ะเวลาที่เป็นนี่คุณยายขอใช้คำนี้เวลาที่เป็นเขาจะอารวาสอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วใครเป็นคนที่ทำให้เขาสงบลงได้คะครู
ครูบางคนเขาก็ได้ บางคนก็ให้คนที่บ้านไปรับมา อ่า อ่า
เป็นบ่อยไหม ก็นานนานครั้งอะอืม
โทษนะคะน้องมียาต้องกินประจำไหมคะ ตอนแรกๆมีค่ะตอนนี้ไม่มี
อืมคุณหมอบอกไม่ต้องกินแล้วเหรอคะยายค่ะอ๋อ เท่ากับว่าคือหายแล้วหรือยังไง
ยังก็ยังไม่ค่อยหายดี แล้วหมอทำไมไม่ให้ยาคะ ไม่ทราบค่ะ
น้องเป็นบุคลิกแบบนี้มาตั้งแต่กี่ขวบแล้วคะ ได้สักเกือบสองปีแล้วปีกว่า
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีอาการใช่ไหมคะ อ๋อทีนี้คุณออยคุณออย
เท่าที่คุณออยทราบค่ะคือ บุคลิกในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ทำให้เขาเลยกลายเป็นจุดสนใจหรือว่ายังไงหรือว่าหรือว่าอาจจะทำให้ใครขัดเคืองเขาหรือเปล่าคะ
ไม่นะคะเขาเป็นเด็ก ปกติถ้าถ้าปกติเนี่ยคบใครเขาก็ล่าเริง
เขาจะขี่จักรยานในหมู่บ้านน่ะ ไปบ้านนู้นบ้านนี้เข้าได้ทุกบ้าน อืม อืม
ก็เป็นก็เป็นเด็กวัยเขาเลย นะขี่รถเล่น ใช่ อืม
บ้านไหนก็เข้าไปคุยกับบ้านนั้นได้ใช่ไหมคะคือเข้าอยู่ในหมู่บ้านคือทุกคนรู้จักเขาหมด
ใช่ไหมคะทีนี้เอ่อในในกรณี บุคลิกของหลานเนี่ย
น่าจะมีส่วนที่ทำให้เขาเด่นกว่าเด็กคนอื่นถูกไหมคะ อะ เอ่อ ไม่
รูปร่างล่ะเด็กบางคนเขาจะเขาจะโตกว่าโตกว่าวัยเขา
เด็กเล็กอยู่แต่ก็ตัวสูง อ่าแต่ไม่ได้แบบดูเป็นสาวเร็วกว่า วัยเขาใช่ไหม คะ ไม่ ไม่
เพราะฉะนั้นก็ คือเราเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นยังไงแล้ว
ใครจะทำเขาได้นะแต่ว่าเพื่อให้นึกออกนะคะว่ารักษณะเป็นแบบไหน
ทีนี้ย้อนกลับไปปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาวันนั้นคุณออยเนี่ยรู้วันนั้นเลยไหม
หรือว่าคุณออยมารู้ทีหลังคะ อ่า อ่ายายเขารู้ก่อน ยายเขารู้ก่อนแล้วเขาก็
โทรมา โทรมาหา ก็เลยปรึกษาว่าจะเอาอะไรยังไงดี อืม อ่า
ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยบอกอะงั้นเดี๋ยวไปหา อืม
ก็ไปนั่งคุยขับปรึกษาแหละ ค่ะ ว่าจะเอายังไง เพราะว่า จริงๆอะ
เหมือนกับคนในหมู่บ้านเขาก็รู้ แต่เขาไม่ยอมบอก
รู้เหตุการณ์ในวันนั้นหรือรู้ ก่อนหน้า รู้เหตุการณ์ ใช่
รู้เหตุก่อนก่อน แต่ไม่มีใครบอกเขาบอกว่าไม่กล้าพูด เพราะอะไรคะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้อะเราก็บอกอ้าวเรื่องอย่างนี้ทำไมไม่พูดอะ
แทนที่จะช่วยกันก็เรื่องเด็กอะ อืมเอางี้นะคุณออย
คุณออยเล่าหรือให้คุณยายเล่าดีถ้าเอาเฉพาะเหตุการณ์หลังสุด
เหตุการณ์หลังสุดที่วันนั้น ก็คือตอนเดือนเมษาเนี่ย
คุณยายไปทำงานกลับมาไม่เจอหลานแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่
แล้วก็ตามหาแล้วยังไงต่อคุณออยเล่าได้
คุณยายถ้าอยากเสริมเสริมคุณออยได้นะค่ะเชิญค่ะ ก็มี
วันนั้นหลานหายแล้วเขาก็ตามหาหาไม่เจอแล้วมี คนในกลุ่มนั้นนะคะ
ก็มาตามหาด้วย มาตาม ใช่ ในกลุ่มที่ก่อเหตุเหรอ อ่าแล้วไงคะ
มาตามหามาถามหลานที่บ้านเนี่ยว่าไปไหนทางนี้ก็หาไม่เจอ
พอไป สักทุ่มหนึ่งหลานกลับมาก็ถามว่าไปไหนมา
หลานก็บอกไปบ้านไอ้คนที่มาตามหานั่นแหละ
อืม อืมก็ถามยายก็เลยเอะใจถามว่าไปทำไม
ไปทำอะไร แล้วมีใครทำอะไรไหม เขาก็เลยเล่าหมดเลย
คนเอ่อวันวันนั้นเนี่ยนะคะของเดือนเมษายนอะ
มีคนก่อเหตุคนเดียวใช่ไหมคะ วันนั้นน่าจะคนเดียว อ่า
แต่ถามว่า เราคือเราไม่สามารถรู้ได้ว่า วันเวลาที่เขาทำมาวันไหน
อืมอืม หลานไม่สามารถบอกได้แต่ สามารถบอก อ่า
ที่โดนกระทำได้ คนทำได้ จำชื่อได้จำหน้าได้
เอาเฉพาะวันนั้นก่อนเนี่ยนะคะน้องหายไป คนก่อเหตุตามคำบอกของน้องเนี่ย
ก็มาตามหาก่อนที่น้องจะกลับมาบ้านซะอีก ใช่ไหมคะ ใช่
ซึ่งตอนที่เขามาตามหาเนี่ยเขาสนิทกับครอบครัวคุณยายเหรอ
เขาอยู่อยู่ดีดีเขาถึงมาตามหาหลานเราได้น่ะ เขาสนิทไหมคะ
คนคนในกลุ่มนี้เนี่ยเคยมาตาม มาตามที่บ้านอะ
คนในกลุ่มนี้แหละคนที่ ในห้าคนนี้แหละ อ่า
ตามหา ตามหาด้วยทำเป็นไม่อันนี้ไง
เหมือนเหมือนมันเหมือนมาบอกว่า ห่วงเด็กอะ
เด็กไปไหนเนี่ยเด็กหายไปไหนเนี่ยไม่ไปดูแลอะไร
อ่า นี่แล้วแล้วหลานเนี่ยนะคะพอกลับแต่ว่าสวนกันใช่ไหมไม่เจอกัน
ไม่เจอกับผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะไม่เจอกันทีนี้พอมาถึงเนี่ย
คือหลานบอกไหมคือหลานบอกเลยไหมหรือเรา เราคาดคันเอาคะ
เขาถึงยอมเล่าให้ฟัง อ่า เขาเล่าเลยเล่าให้ฟังเลย
ว่าอยู่บ้านไหนคนนี้ แล้วเขาทำอะไรเขาก็บอกว่า อ่า
เอาของเขามาใส่ของหนูเอาก็เอาเอกใจแล้วมีใครทำอะไรอีกบ้างเปล่า
ค่ะ ก็เลยบอกอีกบอกอีกห้าคนเลยบอก อืม
คือตอนตอนที่น้องเล่าให้คุณยายฟังเนี่ยนะคะคือเขาเขาเจ็บ
เนื้อเจ็บตัวตรงไหนของเขาบ้างไหมคะ เขาไปพูดกับคนที่เคยให้อะไรกินอะ
เขาบอกอย่าโต๊ะอย่าโต๊ะเป็นไรไม่รู้เจ็บจิ๋ม
คือเขาคือเขามีอาการทางกายเขาก็ไปบอก อืม
พอเรามาเขาก็บอก อืมแล้วเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเกิดที่บ้านคนก่อเหตุน่ะเหรอ
ใช่ ซึ่งไกลจากบ้านยายไหม ก็ห่างกันอยู่ แถววัดอะ อ่า
จากบ้านเราไปเป็นกิโลไหมคะ อ๋อก็คืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ไม่ อืม ไม่ถึง
ก็คือน้องขี่จักรยานไปก็คือ อย่างที่บอกคือเขาขี่จักรยานทั่วหมู่บ้าน ใช่
เขาก็ขี่เล่นของเขาตามภาษาเด็กใช่ไหมทีนี้พอพอเด็กบอกเนี่ยนะคะ
แล้วน้องมีอาการทางกายด้วยเนี่ยเราได้ไปถาม เจ้าตัว ที่น้องพูดถึงทันทีไหมคะ
ไม่ต้องถามแล้วตาเขาก็ปุ่นแล้วไม่ต้องถามแล้ว

เพราะว่าอืมยังไงมันก็ไม่รับหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาแจ้งความ

เหมือนเดิมเหมือนทุกเหมือนเดิมทุกอย่าง
ได้ไปเอ่อแล้วคือเราไปตรวจร่างกายไว้ก่อนหรือว่าตำรวจแนะนำให้ไปตรวจคะ
ก็ไปหาตำรวจก่อนแล้วก็ถึงจะไป ไป ไปตรวจร่างกาย

ซึ่งหลักฐานการตรวจร่างกายมีครบ ทุกอย่าง
แล้วก็กลับมาตำรวจเขาก็บอกว่าให้

อย่างนั้นสองทุ่มก็ไม่เสร็จแล้วสอง
ส่งคนนี้ทำกี่โมงคนนี้ทำกี่โมง
เดี๋ยวตอนที่ไปแจ้งความไม่ได้แจ้งเหตุเดียวใช่ไหมคะ
คือแจ้งหมดเลยใช่ไหมครั้งก่อนก่อนอะ

แสดงว่าวันวันนั้นที่กลับมาคืออย่างที่คุณยายบอกคือเขา

ว่า เอ่อถามนะคะว่า เอ่อเหตุครั้งหลังสุดคือปลายเมษายนปีนี้
น้องเนี่ยถูกรังแก่มาครั้งแรกเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
สงสัยในช่วงปิดเทอมเดือนมีนา

เราไม่รู้วันเวลาไงแต่รู้แต่ว่าเป็นช่วงปิดเทอมเดือน ซึ่งซึ่งหมายถึงปิดเทอมเดียวกันนี้ใช่ไหม
มีนาเนี้ย มัน ช่วงเวลาใกล้มากเลยนะคะ แล้วคือในข่าวนะ
บางส่วนที่ฉันพูดให้กันแล้วกันนะคะคือในข่าว
รายงานนะคะคือเด็กสามารถบอกได้คือหมายถึงบอกตัวได้ว่าเป็นใคร

ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถบอกได้ว่ามีคนพาเขาไปที่ไหน

อย่างนี้นะคะซึ่งในนี้เนี่ยมีคน อยู่ทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
รวมคนหลังสุดด้วย แล้วก็จริงแล้วก็คือคนในหมู่บ้านกันทั้งนั้น
แล้วก็บางพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดที่วัดด้วย ในห้องน้ำของวัดในหมู่บ้านใช่ไหมคะ ค่ะ
ให้คุณออยเล่านะถ้าคุณยายอยากเล่าเองคุณยายแทรกนะ คุณออยเล่าให้ฟังหน่อยคือ
วันนั้นคุณออยนั่งฟังน้องอยู่ด้วยไหมตอนค่ำ อ่าเขา อ๋อฟังค่ะ
เขาจำได้ทั้งหมดเลยเหรอคะ ได้หมดเลยค่ะไม่ไม่วันวันนั้นเขาจะเล่าให้ยายฟัง
ยายฟังแล้วยายเขา จะมาโทรบอกไงโทรบอกปุ๊บเราก็เลย อีกวันหนึ่งมาแล้วก็เลยถามหลาน
ว่ามันเป็นยังไงยังไงแล้วก็ถามบอกว่า จำได้นะต้องพูดพูดให้เหมือนเหมือนที่ที่เขาทำมาเลย
เดี๋ยวจะพาไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกจำได้หมด
แต่วันที่ไปแจ้งความอะเหมือนหลานพูดไม่ประติดประต่อไง
ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าให้ไปเรียบเรียงก่อน ว่าวันไหนเวลาอะไรใครทำก่อนใครหลังอะไรเงี้ย
เราก็บอกว่า มันเด็กมันจำไม่ได้อะ ว่าวันเวลาวันไหน
แต่รู้ว่าใครมาก่อนใครมาหลังทำตรงไหนอะไรยังไง อืม
กลัวแบบจะไม่ได้แจ้งความแบบกลัวหลานจะ
ทีนี้พอไล่เรียงกันดูแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ ถ้าถ้าถ้าผิด
ถ้าผิดจากข่าวบอกนะคุณยายค่ะมีมีมรรคทายกเหรอ

มี ลูกศิษย์ลูกศิษย์ พระในวัด

ลูกเลยเหรอคะ ค่ะ เป็นลูกของพระในวัด
แล้วเหตุที่เกิดเนี่ยเกิดที่ห้องน้ำวัด

แล้วก็มีอีกคนนึงที่มีประวัติเสพยา
พาไปที่บ้านของเขาเอง

แล้วก็เคยก่อเหตุในห้องน้ำวัด
ใช่

เลยนะ อะแล้วก็

แล้วก็มีคนที่จริงแล้วก็รู้จักกับคุณยาย เคยให้ข้าวให้น้ำกินกันใช่ไหม ใช่ค่ะ

คือคือแค่อยากจะให้รู้ว่าคือเหตุทั้งหมดที่เกิดไม่ได้ไกลบ้าน
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย
ที่เราพูดถึงในข่าวคือห้องน้ำเดียวกันหมดคือที่วัด

เอาอย่างนี้นะคะเอาที่วัดก่อน
คือวัดมันเปลี่ยวเหรอบริเวณรอบวัดอะมันเปลี่ยวเหรอ
ไม่เปลี่ยว แต่ตอน คนไม่ค่อยเยอะเหรอคะ?
คนไม่ค่อยเยอะตรงนั้นมันมันบัง
มันรับตามันบางตากันใช่ไหม ใช่
มันบางตากันแล้วตอนเข้าไปในวัดเนี่ยคือคน
คือสมมุติถ้าสมมุติมีใครแบบพาเด็กเข้าไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
คือน่าจะมีคนเห็นไหมคนน่าจะสังเกตเห็นได้ไหม
ไม่ มันน่าจะมีสังเกตเห็นไหมแต่ว่าเหมือนเขาขี่จักรยานเล่นปกติไง

คนก็ถึงไม่ค่อยได้สนใจเพราะรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้
ขี่จักรยานเล่นแถววัดอยู่แล้วอะ
แล้วก็มีพาไปที่ไปก่อเหตุในในบ้านของบางคนด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่
ในหมู่บ้านอะสภาพอะค่ะคือบ้านจะอยู่ใกล้ๆกันติดติดกันคือเหมือนกับมองแล้วเห็นไหมแบบเฮ้ย
เด็กมันไม่ใช่ไม่ใช่ลูกหลานบ้านนี้จะพาลูกเขาเข้าไปได้ไง
เห็นค่ะบ้านก็ติดติดติดติดกัน
แล้วเท่าที่คุณออยลองถามเพื่อนบ้านดูก็มีคนเคยเห็นใช่ไหม
เขาก็พูดว่าเขารู้เรื่องมาตั้งนานแล้วแต่เขาไม่พูด

เขากลัว
หมายถึงกลัวคนก่อเหตุหรือว่ากลัวเราจะไม่เชื่อเขา
พวกก่อเหตุอะค่ะ

ใช้ยาเสพติดกับเด็กไหมคะ
ส่วนใหญ่เวลาที่พาน้องไปก่อเหตุเนี่ย
ใช้วิธีการบังคับหรืออาจจะหล่อลวงขนมหรือพาไปเที่ยว
ให้เงิน ให้ตังค์ให้ตังค์เด็กทีละห้าสิบบาทหกสิบบาท ยังไงนะคะ
ก่อนหรือหลังเกิดเหตุคะ เสร็จแล้ว โดยที่น้องน้องตอนที่น้องเล่าให้คุณออยฟัง
เล่าให้คุณยายฟังน้องรู้ตัวไหมว่าหมายถึงว่าคือคือตัวเด็กน่ะ
รู้ไหมว่าเวลาเขาชวนไปหรือพาไปนะรู้ไหมว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
เอาเอาตามที่ตัวเด็กเข้าใจที่เล่าอะค่ะ เขาเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้พูดอะไร
เขาเพียงแต่บอกว่า ชวนให้เข้าไปในห้องน้ำ อ่า พอชวนเข้าไปห้องน้ำก็
ถอดกางเกงหนูเขาก็ว่าอย่างเงี้ยนะ เขาเล่าไหมว่าเขาโดนทำร้ายเช่น
ใช้แบบตบตีบังคับ ไม่ ไม่มีไม่ไม่ใช้ยาไม่บังคับ ไม่ ไม่ได้บอก มี มีแต่ว่าบอกกับเด็กว่า
ห้ามบอกใคร อืมถ้าบอกแล้วค่ะอืมแต่อันนั้นคือตอนก่อเหตุแล้วถูกไหมคะ
คือเท่ากับว่าเด็กเนี่ยคุ้นเคยกับทุกคน เหมือนคนในหมู่บ้าน ถูก
คุณผู้ชมคะขอพักสักครู่คือลักษณะการก่อเหตุมันเป็นแบบที่เราพอจะนึกออกนะคะ
คือจากคนใกล้ตัวคนรู้จักคนที่คุ้นเคยกันโดยเฉพาะกรณีนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วพอเสร็จแล้วก็มีทั้งสองแบบคือให้เงินด้วยซึ่งซึ่งการให้เงินเนี่ย
อันนี้จะมีผลต่อเรื่องของการตั้งข้อหาด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีการข่มขู่ นะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาในท่อนแรกของคดีไม่มีปัญหาค่ะ
ตำรวจก็ทำคดีไปนะคะจนกระทั่ง มีการฝากขัง
แต่ประเด็นที่สองก็คือว่าออกมาแล้วมีขู่ด้วยสักครู่ค่ะ

โรงพักในพื้นที่ก็ทำสำนวนเพื่อดำเนินคดีกับผู้ชายห้าคนนะคะ
แล้วก็มีการส่งฟ้องแล้วด้วยถูกไหมคุณยายใช่ไหมคะ
ส่งฟ้องแต่ว่าสี่คนจากห้าคนเนี่ย ยื่นประกันตัว ใช่ไหมคะ
แล้วก็สารให้ประกันตัว โดยที่ออกมาสี่คน เอ่อ
ออกมา ออกมาเมื่อ กลางเดือนมิถุนายนนี้เอง
ใช่ไหมคะเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะซึ่งพอออกมาแล้วเนี่ย
คนหนึ่งยังติดอยู่สี่คนที่ออกมาเนี่ยนะคะมีหนึ่งคนในสี่เนี่ยมาข่มขู่
ใช่ ใช่ไหมคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยยังไงคือพอพอประกันตัวออกมาเสร็จแล้วเขามาบ้านยายเลยเหรอ
หรือยังไงคะ เปล่าเขาเขาพูดก่อนที่จะจับตัวแล้ว อ่าว่าไงจ๊ะ
ตามข่าวเนี่ยเขามีประวัติคดีใช่ไหมเลยทำให้กลัว คดีที่เขาเจอเนี่ยเป็นคดีอะไรคะใช่ค่ะ
ฆ่าคนค่ะ อ๋อแล้วเขาออกจากเรือนจำนานยังคะ เปล่าเขาหนีคดีถึงพ้นคดีแล้วอะยี่สิบกว่าปีแล้วอะ อ๋อ
ค่ะ คือหมายถึงว่าคือเรารู้ว่าเขามีคดีฆ่าฆ่าคนใช่ไหม
แต่ว่าหนีคดีจนหมดอายุความ ใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ในหมู่บ้านเรานานยังคะ จ้ะ
นานแล้ว สักกี่ปียายจำได้ไหมจ๊ะ โอ้สามสิบสี่สิบปีแล้วมั้ง อ๋อ
เกิดเหตุนานแล้วใช่ไหมทีนี้ตอนที่เขามามาอยู่ในหมู่บ้านตั้งนานแล้วอะ นานแล้ว
ก็แทบจะเหมือนคนของหมู่บ้านไปเลยนะคะเขาเขาเคยมีประวัติในการทำร้ายหรือมีทะเลาะวิวาทอะไรกับใครไหม
ไม่ ไม่มีนะแล้วกับบ้านเราเนี่ยเขาสนิทไหมคะคนนี้ ก็เคย ทักทายกันอยู่เหมือนชาวบ้านธรรมดากัน
ไปมาหาสู่กันบ่อยไหม ไปมาหาสู่กัน เอ่อเขาเขาคุ้นเคยกับใครในบ้านคุณยายคะ ไปค่ะ จ้ะ
กับยายใช่ไหมอ่าแล้วเขาเคยเขาต้องเคยเห็นน้องมาตั้งแต่เล็กแล้วสิ
แต่อ้อนแต่ออกอะเนอะเพราะยายเลี้ยงตัวเล็กเนี่ยมาตั้งแต่ขวบกว่าเนอะ อ่า
เวลาเขามาที่บ้านเราเขามีอาการผิดปกติบ้างไหมคะเช่นเช่นเขาอาจจะถามหา น้องคนนี้บ่อยๆหรือมาแล้วเล่น
ไม่เขาไม่ค่อยได้ได้มาเขาเขาไม่ค่อยมาแต่เราไปหาเพราะเราก็เคยเป็นเพื่อนกับเมียเขานะ อ๋อ
ทีนี้พอ อืม เขาเคยขู่ไว้ตั้งแต่ก่อน อืม เคยทำงานด้วยกัน ก่อนที่จะโดนจับอะจ้ะ
เขารู้ข่าวว่าเราจะไปแจ้งความอะ พอเราแจ้งความเขาบอกว่า เดี๋ยวถ้าเขาติดคุกคดีนี้ออกมาจะฆ่าล้างโคตร อืม อืม
ทีนี้พอพอเขาแต่เขาประกันตัวนี่เนาะใช่ไหมคะ ก็ก็เท่ากับว่าอยู่ประมาณคืนหนึ่ง ประกัน ค่ะ
ก็ประกันตัววันรุ่งขึ้นใช่ไหมคะเขาออกมาแล้วเขามาที่บ้านยายไหม ไม่ได้มาไม่มีใครมาเลย
เห็นหน้าใครเลย อ่าแล้วเขายังอยู่ในหมู่บ้านกันไหมคนที่ประกันตัว
แล้วครอบครัวของแต่ละคนนี่เคยมาคุยอะไรกับบ้านยายไหมคะ หรือมีไหมมาทางคุณออยมีไหม มีบ้าง
มาว่ายังไงบ้างจ๊ะ เขาก็บอกว่าทีแรกเขาก็ถามว่าจะเอาค่าเสียหายเท่าไหร่ อืม
ก็คือ เหมือนกับว่าเอออยู่กันแบบพี่น้องดีกว่าเราอย่ามาสร้างศัตรูเลย อืม
เดี๋ยวก็ให้เงินเยียวยาเด็กนะอะไรประมาณเนี้ย อืม
เราก็บอกอ้าว เราจะมาพูดอย่างนี้ได้ไงอะในเมื่อเรื่องมันก็ถึงตำรวจไปแล้วเนอะ
มันมันอะไรมันอะไรไม่ได้แล้วแหละ อืม
แล้วทำไมทีแรกไม่คิดจะมาถามมาไถ่กันไม่เคยคิดจะถามพอมีเรื่องปุ๊บไอเนี่ย
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรเขาแต่ก็มีคน เขาพูดกันว่า รับเงินมากันแล้ว อืม
บอกว่ายายรับเงินแล้วใช่ไหมอ่าเห็นในข่าวเหมือนกัน ทีนี้ตอนที่ตอนที่มาคุยนะคะคือ
ทุกครอบครัวเลยไหมมาคุยกับคุณยาย ไม่มีคนเดียวพอพูดมีคนเดียว
แต่เขาบอกว่าเขาจะเป็นเหมือนเหมือน ถ้าเราบอกว่าเราสามารถเอามาคุยกันได้หมดไหมล่ะ
ห้าคนเขาสามารถเอามารวมได้อะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วเขาเสนอเงินไหมคะ
เขาให้เราเสนอไป เปล่าแต่เขาก็พูดมาว่าจะให้เป็นแสนอะไรเงี้ยน่ะ แล้วยายเสนอไปไหมจ๊ะ อืม
แต่ให้เราพูดตัวเลขไปแต่เราไม่ได้พูดกัน อืมยายไม่เคยเลยใช่ไหม
ยายไม่เคยเอ่ยเลยใช่ไหม คนในบ้านก็ไม่เคยเอ่ยใช่ไหมคะ ไม่เคยเอ่ยเลย
อันนี้ที่ที่ถามคืออย่างนี้นะคะคือให้เข้าใจตรงกันว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะอ่า
แล้วก็ในส่วนของเขาเองเขาไม่ปฏิเสธไหมตอนที่มาคุยที่บ้านว่าแบบ
เฮ้ยไม่ได้ทำเข้าใจผิดกันเด็กพูดไปเองคืออะไรแบบนี้
เขาเคยปฏิเสธไหมหรือว่าเขายอมรับแต่แค่ขอเคลียร์เฉย
ไม่แบบนั้นเลยที่ปฏิเสธ ใช่ ว่าไม่ได้ทำ ว่าว่าว่าคนบ้านเขาเนี่ยไม่ได้ทำ
ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยสำนวนของตำรวจเนี่ยส่งไป
ซึ่งก็มีหลักฐานการตรวจร่างกายเด็กใช่ไหมคะยาย มีค่ะ
แล้วสำนวนก็คือสรุปส่งไปจนกระทั่งมีการฝักขังนะคะ
แต่ว่าก็มีการประกันตัวออกมาแล้วก็อย่างที่บอกคือออกมาแล้วไม่ได้มีข่มขู่อะไร
เพิ่มเติมแต่ว่าเคยข่มขู่ไว้ ใช่ไหมคะทีนี้เวลาใช้ชีวิตในหมู่บ้านด้วยกันเนี่ยค่ะ
เจอหน้าครอบครัวของแต่ละคนเนี่ยว่ายังไงกันบ้างเจอไหมยาย
ก็เจอ เจอแต่ไม่ไม่ไม่นั่นกันขี่รถสวนกันเฉย อืม
ก็ไม่ได้อะไร แล้วเหตุที่วัดเนี่ยยายเคยไปถามที่วัดไหม
เคยไปวัดวัดเนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้วใช่ไหมคือมันเป็นข่าวขนาดนี้มันต้องรู้แล้วใช่ไหมคะ
แต่ตอนนั้นเคยไปถามไหมว่าวัดรู้ไหมว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้
รู้ไหมว่าใครเป็นคนของวัดทำบ้าง เขาก็รู้กันพระเขาก็รู้
แต่เขาไม่เห็นตอนทำแค่นั้นแล้ว ที่เขารู้คือเขารู้ยังไงฮะ
ก็ข่าวชาวบ้านเขาก็กระจายกันไป คุยกันไป คือมามารู้เรื่องเหตุหลังสุดหรือว่ารู้ก่อนหน้านี้แล้ว
เขารู้ก่อนแล้วเขาไม่กล้าบอก แล้ววัดก็รู้ก่อนหน้านี้แล้วเหรอคะ
เขาก็รู้กันค่ะเขาไม่บอกกล้าบอกยายนะ อ๋อ เจ้าอาวาสรู้ไหม
ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ไปหารู้แต่หลวงตาที่ชอบไม่ได้ไปคุย ไม่
คือหนึ่งในนั้นเป็นมรรคทายกวัดใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วเจอกันบ้างไหม
เราไม่ ช่วงนี้ไม่เจอเลยเพราะว่าอยู่แต่ในบ้าน
อ่าทีนี้ตอนที่มาร้องมูลนิธิปวีนาคือว่าอยากขอการคุ้มครอง
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะอ่าซึ่งเดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะคุยกับทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมนะคะ

สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ

ทางผู้เสียหายเนี่ยจะไปร้อง
อย่างเป็นทางการที่กรมนะคะแต่ว่าเราเรา

ลักษณะการได้ต้องเรียกอะไรคะคุ้มครองผู้เสียหายใช่ไหม
ใช่ไหมคะท่าน คือค่ะคือจะเข้าจะเข้ากฎหมายสองตัวนะคะ
ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพรับผิดชอบคืออยู่อะค่ะ
ตัวแรกก็คือเข้าตามพรบคุ้มครองพยานค่ะ
ในกรณีเนี้ยค่ะน้องเขาถูก น้องและคุณยายเนี่ยถูกข่มขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรใช่ไหมคะซึ่งมูลนิธิปวีณาพรุ่งนี้จะพาจะพามายื่นคำ
ร้องด้วยตนเองอะไรเงี้ยแต่ว่าในวันนี้ค่ะหลังจากที่เราได้รับการประสานจากมูลนิธิแล้วนะคะเราก็ประสานไปที่ ตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทั้งทั้งภูทรบางปะอินแล้วก็ภูธรจังหวัดนะคะให้ช่วยลงไป ตรวจเยี่ยม
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยเบื้องต้นนะคะพร้อมกับประเมินความเสี่ยงด้วยค่ะ
ซึ่งซึ่งในในกฎหมายเนี่ยในกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่า ตัวน้องหรือว่าหรือว่าญาติหรือว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
อันนี้กรณีคืนนี้เข้ามายื่นที่มูลนิธิมูลนิธิก็จะพามาก็ได้ค่ะ
มาสามารถที่จะยื่นแล้วก็เป็นพยานตามกฎหมายค่ะเราจะต้องได้คุ้มครองความปลอดภัยอะค่ะ

ซึ่งวิธีการคุ้มครองความปลอดภัยเนี่ยเราจะประเมินก่อนนะคะ
ประเมินเบื้องต้นถึงถึงความเสี่ยงของเขาก่อนนะคะมันมันมันจะมีหลายวิธีอะค่ะ
ถ้าสามารถจะอยู่ที่บ้านเดิมโดยที่โดยที่เจ้าหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยไปตรวจเยี่ยม
ก็ก็ได้แต่ถ้าบางเคสบอกว่าไม่ไม่สามารถที่จะอยู่ที่สถานบ้านเดิมได้
เราก็จะต้องประเมินดูค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการคุ้มครองพยานเนี่ยระยะเวลามันจะถึงแค่ไหนคะรอง
ไม่มีกำหนดค่ะจนฝ่าจนฝ่าพยานแล้วก็บุคคลใกล้ชิดจะปลอดภัยค่ะ
โดยที่ถ้าสมมุตินะคะเรามีการสอบแล้วจากการร้องเรียนแล้วมีมูลเนี่ย
คือสิ่งที่เอาเฉพาะงานของกระทรวงยุติธรรมที่ทำได้คือเข้าไปคุ้มครอง
หรือว่าอาจจะจัดการในการย้ายที่อยู่ที่ใดก็แล้วแต่นะคะ
แต่กระทรวงยุติธรรมจะไม่ได้มีส่วนเข้าไปเช่นดำเนินคดี
หรือว่าเอาผิดได้กับคนที่ทำการข่มขู่เหยื่อใช่ไหมคะ
อย่างนี้จะเป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะซึ่งตำรวจก็ก็จะดำเนินคดีไปอะค่ะ
แต่ว่าเราจะดูแลตัวพยานแล้วก็บุคคลใกล้ชิดพยานให้ปลอดภัยอะค่ะ
ซึ่งในการคุ้มครองเนี่ยเราอาจจะคุ้มครองเองหรืออาจจะประสานกับตำรวจก็ได้ค่ะ
แต่เราจะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเวลาเวลาที่เราคุ้มครองอย่างที่ท่านรองบอกไปก็คือ
ทั้งตัวผู้เสียหายโดยตรงแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
อย่างเช่นอาจจะครอบครัวของเขาหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ

หลังจากที่ทางมูลนิธิไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมอย่างเป็นทางการนะคะ

จริงเคสนี้ค่ะเราเรามีกฎหมายอีกตัวหนึ่ง
ซึ่งเข้าไปดูแลช่วยเหลือน้องตั้งแต่ตอนเกิดเหตุแล้วนะคะ
ก็คือน้องเขาเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาค่ะ

แต่นี้ในตัวเจ้าหน้าที่รัฐต้องดูแลความปลอดภัย
ตอนนี้น้องเขา มีการ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ

เขามายื่นที่ยุติธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็พิจารณาให้ความช่วยเหลือด้วยแล้วอีกทางหนึ่ง

ค่าตอบแทนผู้เสียหายค่าทดแทนและค่าใช้จ่าย
แก่จำเลยในคดีอาญาค่ะอันนี้ค่ะ

ครองพยานตัวหนึ่งแล้วก็ในกรณีเรื่องของผู้เสียหายในคดีอาญานะคะ
ท่านรอง ค่ะยังไงขอบคุณท่านรองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รบกวนท่านสั้นนะคะเพราะพรุ่งนี้จะไปร้องอย่างเป็นทางการ
ทีนี้ในส่วนของตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะชัดเจนว่าตกลงแล้วการจัดแจงจะเป็นแบบไหน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มูลที่ปวีนาพาไปก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคุณยาย
เพราะว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงขอบคุณทั้งคุณออยแล้วก็คุณยายวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ